ต่อกันที่สกลนครนะคะอันนี้ก็เป็นเหตุความรักที่มันเลิกแล้ว

สามีภรรยาคู่นึงแต่งงานอยู่กินกันมาแล้วก็เลิกรากันไป
ฝ่ายชายพยายามตามง้อฝ่ายหญิงอยู่หลายครั้ง
ครั้งล่าสุดคือเอามีดมางัดประตูบ้านฝ่ายหญิงจะง้อเขา
ฝ่ายหญิงไม่ยอมคืนดีด้วยทะเลาะกันรุนแรงถึงขั้นลงไม้ลงมือกัน
ฝ่ายชายล้มลงสู้ไม่ได้สุดท้ายคว้าสากกระเบือตีหัวฝ่ายหญิงตายเลยค่ะ
เนี่ยคือง้อไม่ได้แล้วสุดท้ายต้องฆ่ากัน

เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มของวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ค่ะ
ตำรวจสพขมิ้นพอได้รับแจ้งเหตุคนถูกทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัสก็รีบลงพื้นที่เลยนะคะ
ไปถึงก็พบนางดาวันแสนบัณฑิตวัยห้าสิบสามปีอยู่ในสภาพนอนตะแคงจมกองเลือด
ซึ่งแพทย์เวรและตำรวจก็ร่วมกันชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นที่ท้ายทอยของนางดาวันค่ะ
มีบาดแผลชะกันถูกของแข็งทุบตีสี่ห้าครั้งจนเลือดไหลนองเต็มพื้น
ส่วนคนก่อเหตุนะคะก็ถูกญาติญาติและครอบครัวเนี่ยจับตัวเอาไว้นี่แหละค่ะ
นายประทินวันดีหรือนายหวานวัยเจ็ดสิบสี่ปีอดีตสามีของนางดาวันผู้ตายนี่แหละ
หลานแล้วก็ญาติช่วยกันรวบตัวเอาไว้ไม่ให้หนีไปไหนค่ะ
ซึ่งหลานชายเล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงทั้งคู่มีปากเสียงกัน
ก็พยายามจะเข้ามาห้ามปรามแล้วก็ช่วยกันจับตัว
เกิดการกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันจนตัวหลานเองก็ได้รับบาดเจ็บไปด้วยเหมือนกัน ได้ยินเสียงห้องแล้วครับเนาะเพิ่นเพิ่นได้ลงมือลงไม้ลงมือกันแล้วบอกครับ ตอนนั้นเพิ่นกำลังตีอยู่ครับผมลงมา โอ้เพิ่นกำลังตีกันเนาะ ตีแล้วผมก็เข้ามาชาร์จข้างหลังเหมือนเพราะว่าข้างหน้าเข้าบัวไรแล้วครับ ใช้สักกระเบือ เพิ่นใช้เพิ่นใช้อย่างครับตี โอ้เป็นสักกระเบือ
ตำรวจสอบพยานปากคำพยานเบื้องต้นแล้วนะคะก็รู้ว่านายประทินเนี่ย
กับนางดาวันผู้ตายเลิกรากันไปแล้ว
แต่ว่าฝ่ายชายไม่ยอมเลิกวนเวียนมาตามง้อหลายครั้ง
อย่างที่บอกว่าล่าสุดก็คือเอามีดมางัดประตูบ้านของนางดาวัน
ทั้งคู่ก็เลยทะเลาะกันค่ะจนถึงขั้นลงไม้ลงมือกัน
นายประทินเนี่ยก็เจ็ดสิบสี่แล้วเนาะก็สู้แรงนางดาวันที่เพิ่งจะอายุห้าสิบสามไม่ไหว
นายประทินเสียหลักล้มลงไปที่พื้นแล้วมือดันไปคว้าสากกระเบือได้ค่ะ
ก็กระหน่ำตีเข้าไปที่ไทยทอยของอดีตภรรยาของตัวเองที่บอกว่ารักนักรักหนานั่นแหละ
จนกระทั่งฝ่ายหญิงล้มฟุบแน่นิ่งก่อนที่หลานแล้วก็ญาติญาติจะได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน
แล้วก็รีบวิ่งลงมาแล้วก็ช่วยจับแยกแล้วก็จับตัวนายประทินเอาไว้นะคะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาแล้วก็ นำตัวไปดำเนินคดี
ส่วนครอบครัวก็จะนำศพของนางดาวันไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ